มหากราบการตายของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบจากวันนั้นจนถึงวันนี้
นับเป็นเวลานานกว่าสามปีที่สังคมรอดูโฉมหน้าคนร้าย
จนมาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม คือวันที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
จะตัดสินชี้ชะตาลุงพลป้าแตนที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดี
รอดไม่รอดสังคมกำลังรอดูคำตอบนี้
ย้อนไปดูปฐมบทการตายของน้องชมพู่
เกิดตอนเช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้า

น้องชมพู่อยู่บ้านกับสดิ้งพี่สาววัยสิบสามตามลำพัง
ก่อนที่เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
กับแม่จะได้รับข่าวร้ายว่าน้องชมพู่หายตัวไปจากบ้าน
โดยสดิ้งบอกก่อนจะหายตัวไปน้องชมพู่นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านและตัวเองเผลอหลับเมื่อตื่นมาก็ไม่พบน้องสาว ครอบครัวไปแจ้งความที่สภ.กกตูมอำเภอดอนหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ก่อนจะกลับมาช่วยกันระดมกำลังค้นหาร่วมกับชาวบ้าน
การค้นหาดำเนินไปจนถึง สิบสี่ พฤษภาคม
กระทั่งช่วงบ่ายวันนั้นยายตุ่นชาวบ้านจังหวัดสกลนคร
เดินเท้าขึ้นไปเก็บเห็ดหาของป่าบนเทือกเขาภูพานน้อย
อุทยานแห่งชาติภูผายนได้แจ้งเบาะแสพบรองเท้าเด็กกลางป่า
ทำให้การค้นหาตีวงได้แคบลง
กระทั่งพบร่างน้องชมพู่อยู่ในสภาพเปลือยกายบนภูเหล็กไฟ
ห่างจากบ้านประมาณสองกิโลเมตรท่ามกลางความตกใจของทุกคน
เจอศพน้องชมพู่สร้างความเคลือบแคลงสงสัยให้กับสังคม
ครอบครัวส่งศพไปชนะสูตรสองครั้ง
ซึ่งผลชนสูตรจากนิติเวชของทั้งสองโรงพยาบาลออกมาขัดแย้งกัน
แต่ที่น่าแปลกคือครอบครัวกลับเร่งเผาร่างน้อง
ก่อนมีการระบุสาเหตุการตายที่แน่ชัด
คำถามและข้อสงสัยเกิดขึ้นมากมายจากกรณีเด็กหายกลายเป็นศพ
เป็นประเด็นขุดคุยที่มาความตายของเด็กหญิงคนนี้
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำรวจเรียกพ่อแม่น้องชมพู่มาสอบ
หลังตรวจสอบพบว่าน้องสดิ้งพี่สาวไม่ได้หลับเหมือนคำให้การ
แต่กลับนั่งเล่นติ๊กต๊อกทำให้ตำรวจตั้งเป้าสงสัยคนในครอบครัว
ตามที่ตั้งตุ๊กตาในสำนวนไว้ รวมทั้งคนใกล้ชิดที่สนิทกับชมพู่
ครั้งหนึ่งเคยเอ่ยปากอยากจะขอรับน้องชมพู่เป็นลูกบุญธรรม
อย่างนายชัยพลวิพาหรือลุงพลก็อยู่ในข่ายต้องสงสัยเช่นกัน
เพราะตอนเจอศพน้องชมพู่ในสภาพเปลือยกาย
ลุงพลกลับเตรียมเอากระเป๋าสีน้ำเงินที่ใส่เสื้อผ้า
ขนมและรองเท้าไว้ข้างในมาจากบ้านเพื่อเตรียมจะใส่ให้น้อง
ทำให้ตำรวจครอบครัวรวมถึงสังคมสงสัยว่า
ลุงพลรู้ได้อย่างไรว่าน้องชมพู่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า

ขณะที่ทางความเชื่อพิธีกรรมชาวบ้านก็ทำควบคู่กันไป
ครอบครัวน้องชมพู่พาร่างทรงมาหลายคน
มาให้ช่วยหาสาเหตุการตายและฆาตกร
แต่ถ้าว่าผู้ต้องสงสัยก็ไม่ได้มีแค่ลุงพล

แต่ยังมีผู้ต้องสงสัยอีกเจ็ดราย
หลังมีพยานคือเด็กเจ็ดขวบอ้างว่า
เห็นชายรูปร่างสูงใหญ่สวมเสื้อสีส้มแขนยาว

อุ้มน้องชมพู่มุ่งหน้าไปทางไร่มัน
แต่ตอนหลังประเด็นนี้ก็ถูกตัดทิ้ง
ผ่านมาแล้วกว่า สาม ปี สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้

ใครอยู่เบื้องหลังการตายน้องชมพู่
ที่เป็นคดีมหากราบมานานหลายปี